คุณผู้ชมอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วนะคะ
ดังนั้นช่วงนี้ที่ที่แน่นที่สุดคนเยอะที่สุดก็คือโรงรับจำนำ
พ่อแม่ผู้ปกครองไปต่อคิวกันเอาของไปจำนำ
เพื่อที่จะเอาเงินมาเป็นค่าเทอมลูกซื้อชุดให้ลูก
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีทรัพย์สินไม่มีของเนี่ย

ที่ให้หลายคนไปกู้เงิน
เพื่อเป็นค่าเล่าเรียนบุตรหลาน
นี่เป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านจังหวัดฉะเชิงเซา
ที่ได้รับใบอนุญาตเพื่อที่จะนำเงินไปใช้จ่าย
เป็นค่าเทอมให้กับบุตรหลานช่วงใกล้จะเปิดเทอมแบบนี้
โดยนายสมเกียจจตุราบัณฑิต
สำหรับผู้ปกครองแทนโรงรับจำนำหรือว่าเงินด่วนต่างๆนะคะ
แม้ว่าอัตราดอกเบี้ยอาจจะสูงกว่ากัน
สูงกว่าร้อยละสามต่อเดือน

ไม่ต้องมีของอะไรไปค้ำประกัน
แต่ก็สามารถที่จะขอกู้เงินได้

ก็เลยตัดสินใจมาใช้ช่องทางนี้แทน

ก็ถือว่าดีกว่าไปกู้เงินนอกระบบนะคะ

คือประมาณวันสองวันก็รู้

เพราะว่าอย่างเราไปกู้นอกระบบอย่างมากก็ร้อยละ
เราก็จะเหมือนกับว่าเงินเดือนเราก็อาจจะไม่พอใช้จ่าย

แต่ที่นี่ค่ะคือดอกเบี้ยมันต่ำก็คือมันถูก
เราสามารถที่จะส่งทั้งต้นทั้งดอกได้

ก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีผู้ปกครองไปขอยื่นกู้
เพื่อที่จะเอาเงินไปใช้จ่ายช่วงเปิดเทอมเนี่ยรวม
รวมแล้วคุณผู้ชมมากกว่าเจ็ดสิบล้านบาท
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ